ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีค่ะ

กี่เดือนกี่ปีก็จะรักเธอคนนี้ไม่มีวันนาย
คำพูดก็เป็นเพียงลมปากเท่านั้นแหละค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าผู้ชายคนนี้จู่ใช้ปืน
เจาะยิงแม่ม่ายคนนั้นดับเลยแล้วเรื่องเนี่ย
มันไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เพราะจู่จู่ค่ะวิญญาณแม่ม่ายอะ
เชื่อแบบนี้นะไปเข้าสิงเข้าร่างของเพื่อนบ้าน
แล้วลักษณะคือเนี่ย
มันมาแล้วนี่นะหลานนี่น่ะหลานนี่น่ะหลานนี่ นะ รักแม่แต่แม่ไม่ได้รักมันแม่รักมันเหมือนพี่เหมือนน้อง รักมันเหมือนพี่เหมือนน้องแม่ไม่ได้รักมันเป็นผัวเป็นเมียโตไปนี่มึงต้องรัก รักน้องเด้อล่ะ

แม่ห่วงเลย แม่ตายแล้วแม่ก็ห่วง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ย
จริงแกชื่อว่าป้าติ๋วเทศกระโทก
เป็นชาวบ้านในตำบลท่าโพชัยอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ
เป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายผู้ตายเนี่ยเป็นแม่ม่
ชื่อว่านางสาวตรีอินสำรานอายุห้าสิบหกปีเธอเพิ่งเสียชีวิตไป
เมื่อวานคือสิบเก้ากุมภาพันธ์จากน้ำมือของผู้ชาย
ที่มาบอกเธอว่ารักนักรักหนาเรื่องราวเป็นยังไง
อันนี้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะทีนี้พอเกิดคลิปนี้ขึ้นมา
ชาวบ้านเนี่ยก็แห่มาดูแล้วเขาก็เชื่อว่าเนี่ย ที่ผู้หญิงคนนี้
มีอาการแบบนี้เชื่อว่าวิญญาณของแม่ม่ายเนี่ย
มาเข้าสิงร่างของนางติ๋วเพราะแม่ม่ายคนนี้ยังเป็นห่วงหลานสองคน
ก็คือคนหนึ่งอายุสิบห้าปีคนหนึ่งอายุเจ็ดปีเป็นผู้ชายทั้งสองคนเลยนะคะ
น้องอายุเจ็ดปีกับสิบห้าปีเนี่ยแม่ม่ายคนนี้เธอเลี้ยงดูอยู่
มาบอกให้หลานทั้งคู่ดูแลกันให้ดีนะลูกนะ
แล้วเล่าต่อค่ะเราไปถามอีกหนึ่งคนชื่อว่านางเทียมด่านกลางอายุ
สิบสอง ปีเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยก็คือแม่ม่ายคนนี้ มีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายก็คือมาแต่งงานกับน้องชายของเธอเนี่ยนะ
น้องชายเธอเนี่ยเสียชีวิตไปนานกว่าสิบปีแล้วผู้ตายมีลูกด้วยกันสองคนแล้วก็โตกันไปหมดแล้วนะคะแต่
แม่ม่ายคนนี้ก็ยังคงเลี้ยงหลานหลานชายสองคนที่ผ่านมามีชาย
คนหนึ่งคุณผู้ชมจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ฟังดีค่ะ มีผู้
ชายคนหนึ่งชื่อว่านายคม นามสกุลสุวารำอายุห้าสิบสามปีมาแอบหลง
รักผู้ตายแล้วก็แวะเวียนมาหาที่บ้านเกือบทุกวี่ทุกวันจะมา
กินข้าวเช้าจะมากินข้าวเย็นด้วยกันแต่ผู้ตายก็คือแม่ม่ายเนี่ย
ก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รักนายคม
แล้วก็คิดแค่ว่าเป็นพี่น้องกันก็เท่านั้นแวะเวียนมากินข้าวก็กินด้วย
ไม่ได้รู้สึกอะไรลึกไปกว่านั้น ต่อมา สองถึงสาม เดือนก่อนอันนี้คุณเทียม
เนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของอดีตสามีของแม่ม่ายเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า

เนี่ย เขาชอบคนนั้นชอบอีกคนนึง
และผู้ชายคนนั้นจะมาสู่ขอในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
ซึ่งเธอก็เห็นด้วยเพราะอยากให้มีคนมาดูแลน้องสะพ้าย
ว่าแบบนี้กระทั่งเมื่อบ่ายวานนี้ค่ะ
นายคมเนี่ยไม่แน่ใจว่าไปทราบเรื่องหรือเปล่า
ว่าแม่ม่ายที่เธอหลงรักเนี่ยไม่เล่นด้วยกับนายคมแล้วไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง
นายคมแวะมาหาผู้ตายที่บ้านตามปกติจากนั้นที่มันไม่ปกติเหมือนทุกวันก็คือจู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้ง
แล้วผู้ตายก็เดินตัวงอออกมาล้มฟุบเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะ
ส่วนนายคมหลบหนีไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถหาเจอนะคะ
ข่าวนี้มองเป็นสองมุมก็คือเรื่องของความเชื่อ
คลิปแรกที่ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนายคมตำรวจต้องไปตามตัวมานะคะ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถ้าเป็นคนลงมือจริงยิงแม่ม่ายจริง